เชอรี่ค่ะเอาเถอะถึงจะผ่านช่วงวาเลนไทน์มาแล้วนะคะ

ภาพความหวานเนี่ยมันยังทิ่มแทงหัวใจทิ่มตาอยู่
กับคู่นี้เมเจค่ะคุณคะมีการคุกเข่า
หลายคนสงสัยว่าจะเป็นการขอแต่งงานหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งคุณดูภาพสิ
มาพร้อมแหวนมาพร้อมแหวนแล้วคุกเข่า
และฉากด้านหลังเนี่ยอลังการงานสร้าง สาวเมย์ค่ะพร้อมออกมา และสรุปมันยังไงกันแน่
โชว์แหวนเพชรนะคะน้ำงามวงสวยด้วยเผยว่าเหตุการณ์เซอร์ไพรส์ในวันนั้นเนี่ย
หนุ่มเจเขาขอเรียกว่าเป็นแค่การตีตราจองเท่านั้น

ส่วนที่แก๊งเพื่อนรุ่นพี่สุดซีอย่างคุณอ้ำพัชราภา

แก๊งนี้เขาน่ากลัวนะมีการออกมาทวงเงินด้วย
หลังมีข้อตกลงกันว่าหากใครลงจากคานก่อน

เมย์ก็ย้ำเลยค่ะว่ายังคงให้ไม่ได้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ลงมาจากคานอย่างเต็มตัวค่ะ

แค่เขาพาไปทานดินเนอร์บนดาดฟ้าหรืออะไรอย่างนี้

ปกติเขาจะไม่ชอบอะไรแบบนี้

เราก็รู้สึกว่าอ๋ออันนี้แหละคือเซอร์ไพรส์แล้วอะไรอย่าง

แต่จะคิดว่าเล่นล้อเล่นหรือของจริงหรืออะไรแบบนี้มากกว่า
มันดีใจจนจำไม่ค่อยได้
แต่ว่ารู้ว่าเขาพูดว่าขอจองไว้ก่อน

เป็นน้องทำไมถึงไปก่อนพี่

อันนี้มันก็ยังไม่ได้เรียกว่าลงคานเนอะ

ก็เดี๋ยวถ้าเป็นงั้นจริง
ค่อยมาเอาวันกั้นประตูแล้วกันนะพี่นะ คู่นี้ก็ตั้งแต่คบกันนะคะ ก็สร้างเซอร์ไพรส์แล้วก็สร้างกระแสตลอดตลอดเลยให้แฟนๆได้ติดตามกัน